คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
เป็นวันที่มีไว้รำลึกถึงความเสียสละของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ที่เสียสละบางครั้งก็ชีวิตบางครั้งก็ร่างกาย
อวัยวะต่างบาดเจ็บจากการทำงานปกป้องผืนป่า
ได้รับการขนานนามให้เป็นวีรบุรุษแห่งพื้นป่าไทยนะคะ
ปีนี้มีการจัดพิธีร่วมรำลึกและกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน
ซึ่งเขาบอกว่าหัวใจของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนเนี่ย
ก็ยังคงมุ่งมั่นอนุรักษ์ผืนป่าให้อยู่คู่กับลูกหลานชาวไทยตลอดไป

และนี่คือคำสัตว์ปฏิญาณของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ที่เปล่งเสียงออกมาตามอุดมการ

ในการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าให้คงอยู่สืบไป
ในทุกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก
เพื่อรำลึกถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่หลายคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากการปฏิบัติหน้าที่ และเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดี สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนป่าไม้ ได้เกิดความภา
ใจในฐานะวีรบุรุษแห่งพื้นป่า หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทุกแห่ง
จึงได้จัดงานในวันสำคัญนี้ขึ้น
อย่างที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก สาขาแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
จัดกิจกรรมปล่อยแถวเพื่อระลึกถึงผู้พิทักษ์ป่า
ที่เสียสละชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
พร้อมร่วมกันกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ มุ่งมั่นพิทักษ์ผืนป่าให้คงอยู่ต่อไป
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายวราวุฒิศิลปะอาชาระบุว่า
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคน
และขอสะดุดีและไว้อาลัยแด่วีรชนที่เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บจากการปกป้องพื้นป่า
ยืนยันว่าในปีนี้จะไม่มีกรณีเลิกจ้างเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวกว่า สองหมื่น คน
ทั้งยังจะดูแลเรื่องของสวัสดิการ ประกันชีวิต และเบี้ยเลี้ยงต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย
หากดูข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเสียชีวิตไปแล้วถึง สิบเก้า ราย
บาดเจ็บสาหัสสี่รายบาดเจ็บจากการปะทะอีกสองราย
และมีผู้บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่อีก สิบเอ็ด ราย
ซึ่งก็มีกองทุนสวัสดิการกรมอุทยานแห่งชาติคอยดูแลผู้บาดเจ็บ
และครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิด
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีตัวเลขของความสูญเสีย
แต่เสียงคำสัตว์ปฏิญาณที่ดังกึกกล้องทำให้รู้ว่า
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างเสียสละ
เพื่อให้สมกับคำว่าวีรบุรุษแห่งพื้นป่าไทย
ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าจะต้องอยู่คู่กับลูกหลานสืบต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน